มามามาแล้วช่วงใหม่แกะกล่องของเราอีกแล้ว
หากชุมชนไหนมีของดีสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้
เราต้องประกาศให้โลกรู้ว่าคุณคือ
ซุปเปอร์ชุมชน
กระจองงองกระจองงองเจ้าค่ะเอ๋ย
บอกเลยชุมชนไหนมีของดี
การันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้

ช่วงซุปเปอร์ชุมชนวันนี้ขอลุงสา
ขออาสาพาทุกคนมาที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มประมงหมู่บ้านห้วยน้อย
ตำบลมหาชัยอำเภอไสงามจังหวัดกำแพงเพชร
ชาวบ้านที่นี่เขานำปลาดุกรัสเซียมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่าง
ที่คุณรู้แล้วต้องว้าว
คุณวิเชียนเชียงทอง ประธานวิสาหกิจล่าว่าว
เล่าว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านทำนาเป็นหลัก
มีกำลีกำไรไม่มากเท่าไหร่
ก็เลยมานั่งคิด นอนคิดตะแคงคิด ตีลังกาคิด แล้วก็

กับไอเดียที่ว่าปลาดุกนี่แหละ

รวยรวยรวยรวยรวยรวยรวยรวย
เริ่มแรกมีประสบการณ์เลี้ยงปลาดุกรัสเซีย
ผมก็เลยชักชวนคนที่ไม่มีอาชีพมาเลี้ยงปลานะครับ
เพราะว่าการเลี้ยงปลานะครับใช้เวลาไม่นาน
เดือนถึงสี่เดือนก็เริ่มจับได้นะครับ
อยากรู้แล้วใช่ไหมแว่ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่า
ชาวบ้านเขาแปรรูปปลาดุกเป็นอะไร
เขาเอามาทำเขาเอามาทำเฮ้ยเมื่อไหร่จะบอกเนี่ย
ชาวบ้านเขาเอามาทำน้ำพริกปลาดุกสองแดด
และปลาดุกสองแดดตากแห้ง ว้าวไหมล่ะคะคุณผู้ชม
โดยสมาชิกในกลุ่มของเขาจะแบ่งหน้าที่กันทำ
เริ่มจากนำปลาดุกไปตากแดดจำนวนสองแดด
เพื่อให้ได้ความพอเหมาะพอเจาะ
พอได้ที่ก็จะเตรียมเครื่องวัตถุดิบทอดหั่นบด ปรุงรส
จนครบกระบวนการผลิต

แค่เห็นก็น้ำลายสอแล้วจ้า

เจ้าน้ำพริกแปรรูปจากปลาดุกสองแดดที่เห็น
ได้รับการตอบรับดีมาก

ปลาดุกสองแดดแพ็คศูนยากาศ
ก็ขายดิบขายดีเหมือนกัน
เพราะแซ่บแบบไม่เกรงใจใคร

หนึ่งในหน่วยงานที่ให้การส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้
มาการันตีถึงความสำเร็จด้วยตัวเอง
ทุกวันนี้มีเกษตรกรได้มีรายได้

จึงสามารถทำให้ทุกคนมีรายได้ที่ยั่งยืนมากขึ้น
และสามารถปลดเปลื้องหนี้สินที่เคยมีมาก่อน
ทำให้เกษตรกรได้อยู่กับครอบครัว
ไม่ต้องไปทำงานที่อื่น
โอ้โห เมาแจ้แม่เจ้า
ถึงขั้นปลดหนี้หมดสินกันไปเลยจ้า
ดังนั้นในเมื่อชุมชนหมู่บ้านห้วยน้อยเขามีของดี
ซุปเปอร์ชุมชนจึงการันตีให้ว่า

รวยรวยรวยเด้อจ้า